ซึ่งชาวบ้านเขาก็เห็นกันอยู่แหละ
ว่าชายคนนี้มักจะอาจจะระรานชาวบ้านบ้าง

ไฟดับมีมือมืด
กระหน่ำยิงอะ ห้านัดพรุนร่างเลย เฮ้ย

คนที่โดนยิงชื่อในนุหรือว่าธีรวัตรครับ

เจ้าหน้าที่ก็ต้องนำเนี่ยนำส่งโรงพยาบาลเป็นการด่วนเลย

เหตุเกิดที่สาราริมทางริมถนนควนเกาะจันทุ่งปลือ

ตำรวจก็เอากำลังไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะ

โอ้โหนี่เนี่ยตรงสาราริมทางตรงนี้

ในนุเนี่ยโดนยิงด้วยปืนเข้าไหล่ขวาหนึ่งนัด

จอดอยู่ใต้ต้นไม้ข้างศาลาครับ มีที่รถนะมีขวดน้ำดื่มด้วยนะมีมีดปอกผลไม้หนึ่งเล่มแล้วก็ขวานหนึ่งเล่ม
ข้างรถมีรอยเลือดกองใหญ่เลยแล้วก็ปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามมตกกระจายเนี่ยที่วงวงวงวงไว้เนี่ยแปดปลอกด้วยกันครับ
ชาวบ้านแถวนั้นให้ข้อมูลมาแบบนี้ว่าในนุเนี่ยเป็นคนสติไม่ดี ชอบมานอนอยู่ศาลาริมทางประจำอะ ค่ะ
ในนุเนี่ยเป็นคนชอบหาเรื่องชอบระรานคนอื่นไปทั่วชาวบ้านเขารู้กันแต่ก็เอือมระอานะ
ก่อนเกิดเหตุครับไฟดับไฟดับนานเลยล่ะคาดว่าคนร้ายที่ก่อเหตุยิงเนี่ย
อาศัยความมืด รอก่อนดักซุ่มรอในนุมาพอนุมาถึงปุ๊บกระหน่ำปังปังปังปังปังยิงรัวเลย
ชาวบ้านได้ยินเสียงปืนหลายนัดเลยนะครับ บางคนก็มาดูกันเห็นว่าอ้าวนุโดนยิงไปแล้ว
เบื้องต้นตำรวจคาดว่าคนร้ายน่าจะโกรธแค้น
ที่นุเนี่ยชอบไปอารวาสไปหาเรื่อง
ก็เลยมาดักรอก่อนจะลงมือยิงครับ
ก็มีการเรียกสอบประคำพยานแวดล้อม

เพื่อจะตามคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้ครับ